คุณผู้ชมครับกลับมาระเบิดความมันด้วยมวยคู่ที่ สี่ หรือรองคู่เอกของเรากับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
เรามาดูนักชกในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่านะครับ คนนี้มาจากอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ
คนนี้ชกมาแล้ว เจ็ดสิบสี่ ไฟ
ชนะ ห้าสิบสาม ไฟต์เสมอ หนึ่ง ไฟต์และแพ้
ยี่สิบ ไฟต์
จากบลูคอร์เนอร์
สุพรรณบุรี Province and his professional record.
ห้าสิบสาม win ยี่สิบ.

แฟนต้าเล็ก
ธวัฒน์มวยไทย
ย

คนนี้มาจากอำเภออูทองจังหวัดสุภัณฑ์บุรีนะครับ
คนนี้มาจากอำเภออูทองจังหวัดสุภัณฑ์บุรีนะครับ

คนนี้มาจากอำเภออูทองจังหวัดสุภัณฑ์บุรีนะครับ

ถึงในด้านในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอปานบุรีนะฮะ
จากจังหวัดประจวบคีรี

สิบสี่ ไฟต์ชนะ สี่สิบหก
ไฟล์เสมอ สอง ไฟล์และแพ้ ยี่สิบ

Corner from ประจวบคิริขัน.

Here for อุดมเล็ก

คนนี้มาจากอำเภออูทองจังหวัดสุภัณฑ์บุรีนะครับ

คนนี้มาจากอำเภออูทองจังหวัดสุภัณฑ์บุรีนะครับ
เรา

อุดมเล็กครับนักชกวัยยี่สิบเจ็ดปี

เกษรครับสายเทพบุตร

จากค่ายมวยนุปานบุรีครับ

นายวุระพงศ์สมเพชรครับ
จากอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรีวัย ยี่สิบแปด ปี

คะแนนให้กับเพชรมังกรกกลั่นบุตรมาแล้วครับ

จากค่ายมวยอีสานแทรคเตอร์ครับ
โดยไพวันเล็กอีสานแทรคเตอร์
เป็นมวยจังหวะฝีมือมวยดีทั้งคู่เลยครับ
ที่สำคัญนั้นหลักเหลี่ยมสายตาดีครับ

คู่เอกนำรายการนั้นเป็นการพิสูจน์กันระหว่าง
มวยบู๊สู้ทรหดลูก
น้องชายของเสกสรรอขวัญเมืองครับ

จะเจอกับเสือไฟล์สอศักดิ์สิทธิ์
มวยหลักเหลี่ยมฝีมือมวยดีครับ

แต่ความหนานี่อยู่ที่อุดมเล็กครับ

จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นู่นนะครับ
เดินทางมาถอดมงคลให้กับสิทธิ์รักด้วยตัวเอง
ครับแต่ต้องบอกว่าเป็นหัวหน้าค่ายมวยที่ ต้องบอกว่าเดินทางมาด้วยตัวเองทุกครั้ง
ครับ ทำมวยด้วยความรักแหละครับ
ทุ่มเทกับมวยครับแล้วก็ที่สำคัญนั้น
มอบหัวใจให้กับทีมงานอย่างต้องบอกว่าเกินร้อย
แล้วครับ คู่ที่สี่ครับคู่รองของรายการครับเริ่มต้นขึ้นแล้ว
ซ้ายกับขวาครับจังหวะฝีมือมวยครับ
ได้อุดมเล็ก ซ้ายกับขวาแล้วครับ

เป็นมวยที่จับจังหวะได้ดีครับ
โอ้ย

จังหวะแข้งซ้ายของอุดมเล็ก

ล้วงลำตัว โอ้โหแล้วฟันด้วยศอกซ้ายครับ
เลือกออกเลยครับทางด้านอุดมเล็ก

ปักหลักกันอยู่กลางเวที

โอ้โหดูครับจังหวะต่อยขวานี่เจอแข้งซ้ายเลยครับ
ขยับปุ๊บนี่ซ้ายของอุดมเล็กนี่แกขึ้นเลยครับ

โอ้เขาบอกว่ามวยซ้ายนี่ต่อยยากครับ
ตอนนี้พิสูจน์กันระหว่างซ้ายกับขวานะครับ
โอ้มาแล้วครับแข้งขวาของแฟนต้าเล็ก

โอ้โหเห็นรุ่นพี่เลยครับอุดมเล็ก

โอ้โหจับจังหวะได้ดีครับแฟนต้าเล็ก

ขยับมาโอ้โหหลุดครับจังหวะนี้เจอซ้ายตรงของอุดมเล็ก
อย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าสายตาหลักเหลี่ยมมวยดีด้วยกันทั้งคู่เลยครับ
อย่ามาจิ้มด้วยหมัดซ้าย วางแข้งขวาคืนครับ
เป็นมวยชิงจังหวะฝีมือครับซ้ายยาว

ขยับมาหัวด้วยขวาไม่ถึงครับปลายปลาย

ลูกลักไก่แบบนี้แล้วเททิ้งลงไป
ฝ่ายเบียดเข้าหาแล้วครับตะกร้าเล็ก
วางด้วยแข้งซ้ายครับอุดมเล็ก วางด้วยแข้งขวาคืนครับแฟนต้า
จับจังหวะให้ดีเลยครับแข้งขวาของแฟนต้าเล็กหมดยกครับ

คู่รองของรายการอุดมเล็กนุปานบุรีในมุมแดงครับ
กับแฟนต้าเล็ก วิทยวัฒน์มวยไทย
อายุอนามใกล้เคียงกันครับคู่นี้
ดูครับจังหวะวางแข้งซ้ายครับ มีช็อตสวยๆให้เห็นครับ
จังหวะแข้งซ้ายของทางด้านอุดมเล็กครับแล้วหมัดนี่ครับลูกลักไก่ครับ
พยายามจะเสยอัปเปอร์คัตแล้วเติมด้วยหมัดซ้ายตรง
ดูครับเลือกออกเลยครับอุดมเล็กแล้วหวดด้วยแข้งซ้ายเติมเข้าไปอีกที
สายตาดีด้วยกันทั้งคู่เลยครับ เป็นมวยที่เก็บจังหวะได้ดี
เอาละครับยกที่สองเริ่มขึ้น

ขยับเข้ามาไม่มีใครหนีใครครับ
ต่อยหมัดหนึ่งสองหน้าสะบัดไปเลยครับ

ขยับเดินมาถีบด้วยซ้าย

โอ้ยเจอหมัดของอุดมเล็ก
แสนตาเล็กโอ้เบียด เข้าไปโอ้ย โอ้ย

ศอกขวาครับ โอ้ หล่นคาศอกเลยครับ
แม่โอ้แม่พยายามลุกขึ้นมาครับ
แต่ยังเป๋อยู่ครับโอ้ย อ้าว
แล้วเจอหมัดขวาของ นี่ครับเจอหมัดซ้าย

เร่งเลยครับทางด้านแฟนต้าเล็กแต่เจอศอก

เอาละครับคนละดอกคนละทีครับใครดีใครอยู่
อ่ากันทรลักษ์เสียบด้วยเข่าขวาเจอหมัดซ้ายส

หล่นอีกแล้วครับ โอ้โห

ยังสู้ครับเอาเดินเบียดมาฟันด้วยศอก
อุดมเล็กโอ้ย เต็มเต็มครับ
โอ้ยปิดฉากเลยครับ
โอ้สุดยอดครับแฟนต้าเล็ก
โอ้โห ยกแรกครับเจอแข้งเข้าไม่ติดครับ
แต่ยกนี้กัดฟันบวกศอกเลยครับ
โอ้พลาดจริงครับ
เดี๋ยวเรามีจุดเปลี่ยนของเกมให้ดูครับโอ้โห
เปิดเกมออกมาชวนทะเลาะครับทางด้านแฟนต้าเล็ก
เดี๋ยวดูครับ นี่ครับเสียบขวาและนี่ครับ
เสียบขวาแล้วก็สับศอกตามเข้าไป
ดูครับจังหวะสับโอ้โห ล่วงครับ

แล้วพยายามจะเอาคืนเจอเข่าขวาอีกแล้วครับและนี่ครับ

ดูครับดักเสียบโอ้โหหล่นแล้วนี่ครับ
โอ้ดูครับแม่พลาดครับทางด้านอุดมเล็กครับ
และเป็นทางด้านแฟนต้าเล็กวิทยวัฒน์มวยไทยครับ
เอาชนะน็อกไปได้ในยกที่สองครับไปบนเวทีครับ
โอ้โห คุณผู้ชมครับน็อกเอาท์ไปได้อย่างน่าเสียดายเลยนะครับ
เอาละครับ เราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือไม่

รับไปเลยเงินรางวัลไฟเตอร์คนละ ห้าพัน บาท
red corner got 5,000 บาท each.

เบลูอัลเลคเนอร์เป็นผู้ชมครับในรุ่นที่สองครับ
บลูคอร์เนอร์
แฟนต้าเล็กวิทยวัฒน์มวยไทย
คุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน
คู่เอกยังรอท่านผู้ชมอยู่ในช่วงหน้ากับรายการ
ไทยรัฐ ไฟเตอร์ มวยไทย